ยังอยู่กันที่เหตุยิงกันตายนะคะแต่ว่าคราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นศึกสายเลือดค่ะพี่ชายมาจากดาวไถงานการไม่ทำค่ะ
หน้าที่คือไถเงินญาติไถเงินน้องแล้วเอาเงินที่ได้เนี่ย
ซื้อยาเสพติดมาเสพค่ะก่อนหน้านี้เวลาไม่ได้เนี่ย
ก็จะทำท่า ฮึดฮัดอะไม่พอใจนะคะไม่พอใจ
ล่าสุดก็เอาอีกแล้วค่ะไปไถเงินอาทีนี้น้องชายเนี่ย
เดินมาเห็นก็พยายามเข้าไปห้าม คราวนี้เขามีเรื่องชกต่อยกัน
น้องชายเห็นท่าไม่ดีสู้ไม่ได้นะคะก็เลยไปคว้าปืนขนาดจุดสามแปด
กระหน่ำยิงหกนัดจนกระทั่งพี่ชายเนี่ยตายคาที่เลยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแล้วตำรวจสามารถควบคุมตัวมือปืน
ก็คือน้องชายได้วันนี้ตำรวจนำตัว ผู้ก่อเหตุก็คือ
นายชัยสิทธิ์คงสินชัยอายุสามสิบห้าปีน้องชายที่ใช้ปืนกระหน่ำยิงพี่ชาย
กระทั่งพี่ชายก็คือนายพรเทพคงสินชัยอายุสี่สิบปี
เสียชีวิตนะคะวันนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
บ้านหลังนี้แหละค่ะบ้านจุดเกิดเหตุบ้านพักในตำบลหนองไม้ซุง
อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจุดแรกที่ตำรวจ คุมตัว
นายชัยสิทธิ์ไปทำแผนก็คือบริเวณริมคูน้ำข้างบ้านจุดนี้เป็นจุดที่นายชัยสิทธิ์เนี่ยมาพบว่าพี่
ชายกำลังขู่ขอเงินอาไถเงินนะคะไถ เงินจากอา อาเนี่ยไม่ให้เพราะรู้ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดได้เงินแล้วก็ไปซื้อยาเสพติดมาเสพเสร็จเสร็จปุ๊บคลั่งคลั่งไปด่าทอคนอื่นไปทำร้ายร่างกายคนอื่นจังหวะนี้นายชัยสิทธิ์เดินเข้ามาเห็น ค่ะ อา
ก็พยายามที่จะห้ามปลามพี่ชายจนกระทั่งสองพี่น้องเนี่ย
เขามีปากเสียงกันแบบนี้ค่ะ ถึงขั้นชกต่อยกันนะคะ
จนทั้งคู่เนี่ยตกลงไปในคูน้ำข้างบ้าน นายชัยสิทธิ์อ้างบอกว่า
พี่ชายเนี่ยเห็นท่าไม่ดีวิ่งขึ้นมาเอาคราดเนี่ย
ไล่จะมาทำร้ายตัวเองนายชัยสิทธิ์บอกว่าอ่า
มีคราดก็ต้องหาอุปกรณ์หาอาวุธเนี่ยนะคะ
ตัวเองก็เลยวิ่งไปหยิบปืนที่รถยิงขึ้นฟ้ายิงขู่สองนัด
แต่พี่ชายไม่ยอมหยุดเข้ามาทำร้ายอีก
นายชัยสิทธิ์น้องชายค่ะจึงใช้อาวุธปืนเป็นปืนลูกโม่
ขนาดจุดสามแปดยิงสวนเข้าไปหกนัดเข้าที่ลำตัวเท่านั้นแหละค่ะ
สิ้นฤทธิ์เลยนะคะพี่ชายนอนแน่นิ่งเสียชีวิตคาที่
ทีนี้หลังจากที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จสิ้นนะคะ
ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปส่งฝากขังที่ศาลทันที
มีจังหวะหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราก็พยายามตะโกนสอบถาม
นายชัยสิทธิ์มือปืนคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ ถามว่ามีอะไรจะพูดไหม
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยชัยสิทธิ์ไม่พูดตอนแรกไม่พูดนะคะ
ได้แต่ก้มหน้าสักพักหนึ่งตอบกับนักข่าวสั้นบอกว่า

อยากจะบอกอะไรไหมครับ พูดอะไรพี่ พูดได้พูดได้
กลางนี้ โอเคครับ
ทีนี้ไปพูดคุยกับอาของผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวธัญนัน
คงสินชัยอายุห้าสิบห้าปีท่านนี้เนี่ยนะคะ
คือคุณธัญญานันท์บอกว่า ผู้ตายเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ผู้ตายจะออกไปข้างนอก ก็เลยมาขอเงินอาแต่อาเนี่ยไม่มีเงินที่จะให้
ก็เลยทำให้ผู้ตายเนี่ยโกรธโกรธเสร็จปุ๊บก็มีปากเสียงกัน
ผู้ตายก็เลยไปหยิบคราดมาเตรียมที่จะเข้ามาทำร้ายตนเองนะคะ
ทีนี้น้องของผู้ตายก็คือนายชัยสิทธิ์มือปืนนี่แหละค่ะ
เข้ามาห้ามปลามสุดท้ายแล้ว นายพรเทพผู้ตายเนี่ย
ก็เลยทะเลาะกับนายชัยสิทธิ์จนเหตุการณ์บานปลาย
หลังเกิดเหตุนายชัยสิทธิ์น้องชายเนี่ย ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ไม่ได้ไปไหนนะคะรอมอบตัวกับตำรวจค่ะ
สำหรับญาติญาติทุกคนเนี่ยก็บอกว่าเอือมระอากับนายพรเทพผู้ตายไปกันหมด
เพราะพรเทพติดยาบ้าอย่างหนักติดงอมแงมเลยค่ะ
และจะหงุดหงิดเวลาที่มาไถเงินขอเงินจากญาติญาติ
แล้วญาติญาติไม่ให้เพราะต้องการที่จะเอาเงินไปซื้อยา
คือลักษณะขาดยาขาดยาหงุดหงิดในอดีตเคยคลั่งนะคะ
จุดไฟเผารถจักรยานยนต์เพื่อหวังให้บ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ย
ไฟไหม้ทั้งหลังแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเคราะห์ดีมาก
ญาติญาติแล้วก็คนอื่นเข้ามาช่วยดับไฟได้ทัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาบอกเลยนะคะไม่โทษนายชายสิทธิ์
เพราะหากนายชัยสิทธิ์ไม่ตัดสินใจยิงพี่ชาย
เผลออาจจะเป็นตนหรือนายชายสิทธิ์
ที่ถูกนายพรเทพผู้ตายเข้าทำร้ายก็เป็นไปได้ค่ะ
แต่ลมเพราะเขาเคยเป็นมาแล้วครั้งหนึ่งแต่หลายปีมาแล้วก็ให้อภัยเขา เห็นว่าเคยจะจุดไฟเผาบ้านด้วยเหรอครับ ครั้งนั้นยังไงฮะเขาหลอนหรือเขายังไง ค่ะ เต็มที่ มัน ก็พูดง่ายๆตาเตอเข้าไปหมดอะวันนั้นอะ
เขาไปลากรถมาถ้าพอดีวันนั้นน่ะมอเตอร์ไซค์มันเหมือนมันล็อกมัน
ไว้เขาก็ลากมาจังหวะเขาไม่มีกุญแจไง
พอเขาจะจุดเนี่ยพอดีมันตัวตัวน้ำมันมันยังไม่เปิดใช่ไหม
เราก็อาศัยกับพี่สาวอีกคนอยู่ทั้งหมดสามคน
ตอนนั้นช่วงนั้นที่มีเรื่องกันนั่นแหละก็ใส่ว่าเอาผ้ามุ่นคือ ก็ไม่รู้ว่ามี
รู้สึกว่ามันจะมันไฟมันเริ่มนี้แล้วเราก็มุ่นเอาผ้าเนี่ยชุบน้ำมุ่นเข้าไปอะ

มุมหนึ่งก็โอ้โหชัยสิทธิ์แค่ระงับเหตุ

แล้วคนที่ถูกยิงตายเนี่ยโอ้โหก็นิสัย
อย่างที่คุณโรสลินเล่าติดยาเสพติดด้วยอะไรด้วยนะคะ
ทีนี้ค่ะที่วัดหนองไม้ซุงญาติได้นำร่างของนายพรเทพมาประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ทุกคนเสียใจค่ะเพราะว่ายังไงนี่ก็คือสายเลือดเดียวกันนะคะ
นางวารีคงสินชัยซึ่งเป็นป้าก็เล่าให้ฟังว่านายพรเทพมีพี่น้องสี่คน
นายพรเทพเป็นพี่คนโต นายชัยสิทธิ์เป็นน้องคนที่สาม ค่ะ
พ่อแม่ของทั้งคู่เสียชีวิตไปหมดทุกคนอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แหละค่ะก็เป็นมรดกตกทอดจากพ่อแม่ที่สร้างเอาไว้ให้แบ่งกันให้อยู่ด้วยกัน
นายพรเทพไม่ทำงานทำการอะไร วันไหนชาวบ้านมาจ้างไปทำงานทำสวนถางหญ้า ก็ไป
แต่พอได้ค่าจ้างมาก็เอาไปซื้อยาบ้าเสพ เนี่ยเป็นแบบนี้ นี่ไง
ญาติญาติก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรตายไปก็ไม่เป็นไรญาติถึงขั้นบอกเออตายไปก็ดี
อยู่ไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อยู่แล้ว นายพรเทพติดยาเสพติดตั้งแต่อายุสิบห
ญาติญาติเคยขอร้องให้เลิกพาไปบำบัดตั้งสองสามครั้งก็เลิกไม่ได้
คือบำบัดเนี่ยไม่เคยบำบัดจบหนีออกมาจากค่ายบำบัดอะ
หนีออกมาจากสถานที่บำบัดยาเสพติดทุกครั้งเลย
แล้วก็นิสัยอารมณ์ของนายพรเทพเนี่ยนะคะ
ดุร้ายโผงผางทำร้ายคนรอบข้างตลอด
แล้วก็ถามว่าจะมีอาการรุนแรงมากขนาดไหน
อาการรุนแรงมากน้อยขึ้นอยู่กับว่าอยากยามากมากหรือน้อย
ขึ้นอยู่กับอาการของการอยากยาเสพติด

ก่อนที่พี่น้องเขาจะทะเลาะกันเนี่ยนะ
นายพรเทพเคยมาขอเงินจะเอาเงินมาซื้อยาบ้า

ป้าก็เกือบจะถูกนายพรเทพเอาค้อนมาทุบอะ
ตอนนั้นยังโชคดีที่มีญาติพี่น้องมาเห็นแล้วก็มาช่วยห้ามเอาไว้ได้
ถ้าเกิดว่าพรเทพไม่ตายก็คนใดคนหนึ่งอาจจะตายนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะญาติญาติเนี่ยตอนนี้บอกเลยนะคะ
บอกว่าสงสารนายชัยสิทธิ์ที่ต้องมาติดคุกเพราะอะไร
เพราะว่านายชัยสิทธิ์เนี่ยเพิ่งแต่งงานมีครอบครัว
ลูกก็ยังเล็กอยู่เลยลูกหนึ่งขวบเองนะคะ
เหตุการณ์นี้ญาติบอกว่าไม่โกรธนายชัยสิทธิ์แม้แต่น้อย
เข้าใจว่านายชายสิทธิ์คงเครียดสะสม
เนื่องจากว่ามีพี่ชายแบบนี้ เขาทำงานหาเงินกว่าจะได้เงินมา
แต่ถูกพี่ชายมาไถเงินซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
แบบนี้ค่ะ ก็คงเครียดเครียดสะสมสุดท้ายก็เลยหาทางออกแบบนี้
กระหน่ำยิงไปหกนัดด้วยปืนจุดสามแปดนี่นะคะ
ถ้ากินน้อยก็อารมณ์ดีหน่อยถ้ากินมากก็ฉุนเฉียวโมโหโทโซ
อารมณ์ร้ายได้ไหมครับ ร้ายร้ายร้ายมาก
โอ้โหเราอยู่ฉันตายฉันว่าฉันตายก่อน
ก็สงสารนั่นแหละ แต่เขามันเนี่ยไอ้ตัวนี้ร้ายแรงมาก
เปลี่ยนนิสัยจากมนุษย์เป็นสันดารดิบไปเลย
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะนายชัยสิทธิ์ก็ยิงคนตายแล้วเป็นคดีอาญานะคะ
แม้ว่าจะบอกว่าเป็นการระงับเหตุหรือว่าเป็นการป้องกันตัวอะไรก็แล้ว
แต่ตำรวจก็คงต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้ญาติญาติเข้าใจ
แต่สิ่งที่ญาติญาติภาวนาก็คืออยากให้ชัยสิทธิ์ไปรับโทษ
แล้วก็พ้นโทษมาโดยเร็วนะคะส่วนศพของนายพรเทพผู้ตาย
ญาติบอกว่าสวดสองคืนพอแล้วก็เผานะคะ ค่ะ